เรื่องราวนี้ไหมกับเหล็กไหลอภิมหายิ่งใหญ่อลังการ

โอ้โหเขาบอกว่าเหล็กไหลนะครับ
ที่เขาเรื่องราวของการยื่นทรัพย์สิน
เออตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของ
วันนี้ผมจะพาไปดูเหล็กไหลอีกที่หนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก
ราคาเขาก็น่าจะประเมินประมาณนั้น
มันมีความยิ่งใหญ่อลังการและมีเรื่องราวแปลกสุดฮือฮามากมาย
อยากจะให้ดูเจ้าตัวเหล็กไหลนี้ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
โอ้โห ไหนไหนไหน
ดำอยู่ตรงหน้านั่นนะ นั่นนะฮะ เนี่ยเหรอ
นะฮะนั่นนะฮะเห็นไหมฮะวางอยู่ในพานนะฮะ

นี่คืออภิมหาเหล็กไหลใหญ่โตอลังการมีน้ำหนักถึงห้ากิโลกรัม
เห็นไหมกับเหล็กไหลนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นข่าวคราวกันแต่คนละเหล็กไหลกับที่เป็นข่าว
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคนละข่าวกันนะครับ คนละข่าวกันนะคะ
แต่เนี่ยเป็นของอดีตนักการเมืองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
แต่ก็นี่แหละครับเขาส่งต่อให้กับลูกหลานของคนที่นั่น
คือเหล็กไหลเนี่ยมันมีความเชื่อเยอะแยะมากมาย
แล้วเขาเองนะครับวางตั้งเอาไว้บูชา
มันมีสิ่งที่เรียกได้ว่าฮือฮาเป็นอย่างมากเพราะมันมีค่า
แล้วมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างเฝ้าเอาไว้

แมวเอาแมวมาเฝ้าเหล็กไหลวาย
เฮ้ย แมวอะไรมีเกล็ด
มีแบบเหมือนหางยาวแหลมอะ
แล้วโอ้โหนี่ไงอะไร
จิ้งจกยักษ์กันสิดูโอ้โห
ไอ้เข้ไอ้เข้เฝ้าเหล็กไหล
ขนลุกเลยค่ะอุ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย

ไอ้เข้ร้องอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอคะ?

จราเข้ตัวนี้เป็นจราเข้ที่เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้นะ

เลี้ยงจราเข้ไว้เพื่อเฝ้าบ้าน

ปกติเขาเรียกสุนัขนะคะเข้าบ้านนะคะ
เลี้ยงจราเข้ไว้เฝ้าบ้านแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
มันไปมุดอยู่ใต้

เหล็กไหลหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา

สร้างความแปลกใจมากก็ต้องไปถาม

นาทิพย์เจ้าของเหล็กไหลแล้วก็จราเข้ตัวนี้ด้วยนะ

มรดกที่สืบทอดกัน
มาจากบรรพบรุษที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น
และเขาเชื่อกันว่าไอ้เหล็กไหลก้อนนี้เนี่ยนะครับ
ได้มาจากสปปลาว คนที่มีบุญวาสนาเท่านั้น
ถึงจะได้ครอบครองนั่นคือความเชื่อของเขา
แล้วในทุกวันพระหรือว่าทุกสิบห้าค่ำ
จะต้องนำก้อนเหล็กไหลเนี่ยไปอาบแสงจันทร์และอาบน้ำพึ่ง
เขาต้องบูชาน้ำพึ่งใช่ไหม เป็นการบูชาเหล็กไหลไง
ก็บอกเลยนะครับว่าเขาเป็นความเชื่อ
แล้วตั้งแต่เขาบูชาเหล็กไหลมาเขาก็เจอแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
ส่วนจราเข้ที่อยู่ในบ้าน
อย่างที่บอกมันเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้เฝ้าบ้านเท่านั้นเอง
มันน่ารักมันไม่ทำร้ายใคร
แต่อย่าเข้าไปเป็นคุณขโมยขโจรไม่แน่มันอาจจะขม่ำขย่ำเขมือบเข้าไปก็ได้
มันไม่ทำร้ายใครถ้าคุณไม่เอามือเข้าไปทำอย่างนี้
เลี้ยงจราเข้เอาไว้เฝ้าบ้านเฝ้าเหล็กไหล

คนลุกไปหมดเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะ